ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ทองสุวรรณผู้แทนราษฎร
ฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับ จริงๆก็ค่อยๆก้าวนะครับ
แต่ว่าแปดสิบเก้าปีแล้วไม่ถึงสักทีโดนเตะตัดขาตลอด วุฒิสภาแต่งตั้งครับ
ท่านประธานจริงๆไม่ได้เกิดจากเชื้อราที่ขึ้นเองตามธรรมชาติครับ
ไม่ได้เกิดจากวิถีทางประชาธิปไตยด้วย วุฒิสภาไม่ได้เกิด ขึ้นจากพฤฒิสภา
แบบที่เอามาอ้างกันมั่วมันคนโลกกัน ต่างประเทศนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
เขาเลือกตั้งกันหรือถ้ามีแต่งตั้งเนี่ยก็ไม่มีอำนาจจะมาขี่หัวประชาชนแบบนี้
ท่านประธานครับที่มาของวุฒิสภา ก็ต้องเล่าย้อนไป สองสี่เจ็ดห้า ครับ
เมื่ออำนาจที่เป็นของกษัตริย์กลายมาเป็นของราษฎรทั้งหลาย
แค่ปีเดียวครับหลังจากนั้นมีการเลือกตั้งครับ
เป็นการสถาปนาอำนาจประชาชนชาวสยามอย่างเป็นทางการ
ปีต่อจากนั้นครับช่วง สองสี่เจ็ดห้า ถึง สองพัน
การพัฒนาประเทศก็เจริญรุดหน้าครับ
รัฐสภาเกิดขึ้นครั้งแรก ประชาชนเอาตัวแทนเข้าไปพูดเรื่องปัญหา
ทั้งปัญหาชาวนาสวนยาง โดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณแผ่นดิน
ที่ประชาชนมีโอกาสเข้าไปกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง
เกิดเทศบาลครับ การกระจายอำนาจที่แท้จริง
โรงเรียนประชาบาลทุกตำบล
ถนนน้ำไฟสาธารณูปโภคเต็มไปหมด
เรามีวันชาติ ยี่สิบสี่ มิถุนาเพลงชาติไทย
นางสาวไทยมหาลัยคณะเสรีไทย
ยกเลิกภาษีรัฐชูประการหรือว่าสวยที่ต้องจ่ายให้เจ้านายแบบฟรีๆ
แล้วก็มีการเก็บภาษีแบบเป็นธรรมตามสัดส่วนรายได้ด้วย
แถมยังมีหลักการที่ไม่ให้ ข้าราชการเนี่ยมาดำรงตำแหน่งทางการเมือง
และต้องเป็นลูกจ้างของราศดรเท่านั้น
มีหลักการว่าทหารต้องเป็นทหารของประชาชนทหารของชาติพิทักษ์รัฐธรรมนูญ
และอยู่ภายใต้การกำกับของรัฐบาลพลเรือน
จนถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ครับ ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนั้นเนี่ย
เป็นรัฐมนูลฉบับที่ก้าวหน้าแล้วก็เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดฉบับหนึ่ง
เคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากที่สุด
กำหนดให้นายกรัฐมนตรีมาจากสสด้วย
กำเนิดคณะตุลาการรัฐธรรมนูลขึ้นที่ยึดโยงกับประชาชน
กำเนิดพฤฒิสภาตรงนี้ครับ ที่มาจากการเลือกตั้งทางอ้อมของประชาชน
ย้ำนะครับว่าวุฒิสภามาจากการเลือกตั้งทางอ้อมของประชาชน
มาช่วยสอสอตรากฎหมาย
ท่านประธานครับประเทศชาติพัฒนาไปทั่วทุกพื้นที่จริงๆครับ
ด้วยความที่ประชาชนมีอำนาจจัดสรรงบประมาณเอง
แน่นอนครับมันทำให้กลุ่มอำนาจเก่ากลุ่มอนุรักษ์นิยม
ที่ถือครองทรัพยากรมายาวนานเนี่ยสูญเสียผลประโยชน์มหาศาล
มีความพยายามทำรัฐประหารตลอดครับช่วงนั้น
ในที่สุดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับจุดสิ้นสุดของคณะราษฎร
ยังไม่ทันได้เลือกตั้งพฤษภาเลยครับ ก็เกิดรัฐประหารจนได้
กลุ่มอนุรักษ์นิยมกลุ่มกษัตริย์นิยมจับมือกับกลุ่มทหาร
ที่ก็อยากจะล้มคณะราชอยู่แล้วหลังจากที่สงครามโลกเสร็จสิ้น
นี่เป็นจุดสิ้นสุดของยุคคณะราชแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของ
ระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆในวันนี้ครับ
เขาเริ่มด้วยการยกเลิกพฤฒิสภา แล้วให้กำเนิดวุฒิสภาชุดแรก
ที่แต่งตั้งโดยพระมหากษัตริย์ซึ่งก็เป็นข้าราชการประจำ
ขุนนางเก่าทหารในพลเกษียณแล้วแล้วก็พวกพักพวกในคณะรัฐประหาร
ด้วยกันเองไม่ได้ต่างจากชุดนี้
ให้ข้าราชการประจำกลับมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ครับ
นายกคอรมสนชแต่งตั้งทั้งหมด
กำเนิดอำนาจพระราชกำหนดที่ให้ฝ่ายบริหารมาใช้อำนาจของ
นิติบัญญัติได้ เอาอภิรัฐมนตรีกลับมา
ซึ่งก็คือองคมนตรีให้มีพระราชองค์การตราพระราชบัญญัติได้
ให้พระราชอำนาจในการสถาปนาฐานอันดอนศักดิ์และประธานเครื่องราช
รวมไปถึงการถวายคืนพระราชอำนาจ พระราชทรัพย์และอำนาจในการจัดการ
พระราชทรัพย์ด้วย รัฐประหารปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ไม่ใช่แค่ทำลายคณะราษฎรสิ้นนะครับ
อย่างเช่นการที่ต้องเป็นรัฐาธิปัตย์ เพื่อที่จะไม่ต้องรับผิดชอบ
ทำรัฐประหารจะต้องฉีกรัฐธรรมนูญทุกครั้งแล้วก็เอาของตัวเองมาใช้

ต้องอาศัยบารมีจากสถาบันกษัตริย

นี่เป็นแม่แบบที่ใช้กันมาตลอดตั้งแต่ครั้งนั้น
เพราะเขาลากไปจนถึงมีมาตราสิบเจ็ดเลยครับ

ยุคที่ประชาชนเริ่มเข้ามีบทบาททางการเมือง

ตัวแทนประชาชนสสอีสาน

ถูกฆ่า ยัดเยียดคดีจับขัง

ตามมาด้วยการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่นานก็ย้ายมาอยู่ใน

ทั้งหมดนี้คือการทวงคืนอำนาจของกลุ่มอำนาจเก่าครับ

หรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่อำมาตยาธิปไตย

เป็นผู้ทำคลอดวุฒิสภาครับ

พยายามที่จะกลมกลืนกับตัวแทนจากประชาชน

ผมจะเล่าให้ฟังว่ายุคเมื่อหกสิบเจ็ดสิบปีที่แล้ว

เป็นรัฐประหารครับถูกรัฐประหาร

ไม่ได้มาจากการรับสมัครเลือกตั้ง

ก็เป็นหน้าที่ของข้าราชการประจำ
ส่วนอำนาจทางการเมืองอยู่กับข้าราชการทหาร

ทำให้การเลือกตั้งมันเป็นแค่พิธีกรรมซึ่งมันเกิดขึ้นเป็นระยะระยะเท่านั้น
อำนาจที่มาจากการเลือกตั้งก็น้อยนิดซะจน

ก็สามารถมีความมั่งคั่งได้ด้วยการยึดโยง
กับโครงสร้างทางการเมืองแบบนี้
นี่คือประชาธิปไตยแบบไทยๆครับ

เหมือนผมพูดสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ให้พวกท่านฟังอยู่
โชคดีครับมีช่วงหนึ่งตอนใช้รัฐธรรมนูญปีสี่สิบ
ถึงจะอายุสั้นนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์จริงๆ
สวมาจากการเลือกตั้งไม่มีทหารมาวุ่นวายไม่มีการแต่งตั้งมาคอยคว่ำกฎหมาย
ต้องยอมรับว่านักการเมืองสนองความต้องการของประชาชนได้เต็มที่จริงๆ
ด้วยความที่เป็นประชาธิปไตย สร้างคุณูปการทิ้งไว้จนถึงทุกวันนี้มากมาย
จนเกิดรัฐประหารปี สี่เก้า ก็กลับมาสู่วงเวียนแบบเดิมๆ
อยู่ไปจนถึงทุกวันนี้แหละครับ ฝ่ายการเมืองทำนโยบายที่ใช้หาเสียงเอาไว้ ไม่ได้ทำขายอะไร
ขายฝันอะไรกับประชาชนไว้ไม่เกิดขึ้นจริงเพราะอะไร
เพราะถูกเตะถ่วงอยู่ตลอดเวลา จากคนที่บอกว่ามากั่นกรองกฎหมาย
ซึ่งในความเป็นจริงก็แค่มาระงับยับยั้งกฎหมายที่จะไปกระทบกับผลประโยชน์ของกลุ่มอำนาจตัวเองแค่นั้นเอง
ประเทศเดินต่อไม่ได้ครับท่านประธานถ้ายังหาทางออกให้ประเทศด้วยเหตุผลเพี้ยนๆแบบนี้
คือ เราก็ได้ยินมาตั้งแต่เช้าครับ โดยเฉพาะเวลาเจอคำถามสวมีไว้ทำไมเนี่ย
ก็อ้างแต่ข้ออ้างเดิมๆใช้วนเวียนมาเจ็ดสิบห้าปีแล้วก็ยังจะใช้อยู่
จะไม่มีการตรวจสอบถวงดุล
ท่านคิดว่าพวกผมใส่สูทผูกไทมายืนร้องคาราโอเกะออกทีวีเหรอครับทุกวันนี้
ก็เห็นอยู่ว่าฝ่ายค้านเขาตรวจสอบอำนาจบริหารแบบ
เข้มข้นขนาดไหน ถามตัวเองดีกว่าครับว่าที่ผ่านมาท่านทำอะไรกันอยู่
เห็นเอาแต่มาวิพากษ์วิจารณ์ ต่อล้อต่อเถียงกับฝ่ายค้านทั้งในและนอกสภา
พวกผมไม่ใช่ฝ่ายบริหารไม่มีอำนาจบริหารครับ
มันมันจะมาวุ่นวายอะไรกับพวกผมนะ นู่นผมว่าไปตรวจสอบฝ่ายบริหารดีกว่า
ในเมื่อท่านคือเคยได้ยินคำนี้ไหมครับท่านประธานมีวันนี้เพราะพี่ให้
ก็มันมีคำนี้อยู่ว่าท่านจะกล้าไปตรวจสอบอะไรเขา ส่วนอำนาจนิติบัญญัติเนี่ย
ก็เป็นอำนาจที่มีกลไกประชาชนคอยตรวจสอบอยู่แล้ว แล้วทำไมต้อง
ทำไมประเทศชาติต้องเสียเงินหลายพันล้านไปจ้างวุฒิสภาไม่กี่คน
ทำหน้าที่ตรวจสอบให้ฟรีๆไม่เสียสักบาท เรามีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนะครับ
ข้อมูลการแสดงทรัพย์สินเปิดเผยบันทึกการประชุม
เปิดเผย หลายเรื่องให้ประชาชนติดตามโดยเฉพาะการถ่ายทอดสด

วุฒิสภาชุดนี้มีมติไม่เปิดเผยบันทึกการประชุมสามสิบกว่าครั้งแล้ว
ยังไงครับ ไอ้ไอ้ข้ออ้างที่บอกการตรวจสอบถ่วงดุลมันเอาไปเก็บไว้ไหนครับ
ใครตรวจสอบวุฒิสภาครับ ทำกันลับๆล่อๆแล้วก็เซ็นรับเงินเบี้ยประชุมแล้วกลับบ้านกันสบายตัว
ไม่ได้ อ้างมั่วอย่างนี้ไม่เอาครับ
ข้ออ้างที่สองท่านประธานก็ได้ยินอยู่บ่อย ประชาชนยังไม่พร้อม
คนพวกนี้ชอบคิดว่าประชาชนโง่เกินครับไม่มีปัญญาจะปกครองตัวเอง
ต้องให้ชนชั้นสูงให้พวกที่เฉลียวฉลาดมีชาติตระกูลเราต้องเป็นคนดี
มาประคับประคองกันกรองกฎหมายช่วยตรวจสอบถ่วงดุล
ใช้มาตั้งแต่เจ็ดสิบห้าปีที่แล้วจนวันนี้วิธีคิดแบบนี้ก็ยังถูกใช้อยู่
ท่านไปไปดูแผนปฏิรูปประเทศนะครับ
เราจะเห็นว่าสารรัฐธรรมนูลกกตกองทัพแล้วก็มีอีกหลายหน่วยงาน
จะมีโครงการที่ไปลงพื้นที่เป็นโครงการเกี่ยวกับการสร้างความรับรู้เข้าใจ
เกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยโครงการปลูกจิตสำนึกประชาธิปไตย
โครงการเสริมสร้างองค์ความรู้ประชาธิปไตย
ผมว่าท่านต่างหากที่ไม่เข้าใจประชาธิปไตย
อย่าสุดโต่ง อย่าใจร้อน
สวเนี่ยอยู่ไม่นานแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปแล้วตามบทเฉพาะการ

ข้อที่สี่เมืองไทยไม่เหมือนใคร
เราแตกต่างกันเรามีลักษณะที่พิเศษ ท่านประธานอันนี้ผมไม่เถียงครับ
แต่เราไม่ได้แตกต่างเพราะเรามีสามแขนหรือมีสี่ขานะครับ แต่ว่าเราแตกต่างเพราะเราชอบใช้ตรรกะวิบัติสุดเพี้ยนเกินจะจินตนาการได้มาอธิบายสิ่งต่างๆแม้กระทั่งเรื่องง่ายๆ
จวนตัวเมื่อไหร่เนี่ยก็จะด้อยค่าเขาทันที ประเทศเนี่ยมันจะกลายเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชอันมีประชาธิปไตยเป็นข้ออ้างไปแล้ว
การทำรัฐประหารล้มล้างการปกครองมันกลายเป็นความผิดของฝ่ายการเมืองซะงั้นครับ
ท่านเมาน้ำยาบ้วนปากหรือเปล่าผมไม่เข้าใจถึงบอกว่าการยึดอำนาจเนี่ยไม่ผิด
ล้มล้างการปกครองไม่ผิดเหรอครับฝ่ายการเมืองขัดแย้งกันผิดเหรอครับ
ประเทศอื่นเขาไม่เห็นจะต้องออกมาทำรัฐประหารเลยเวลาเขาขัดแย้งกัน
เขาก็ขัดแย้งกันตลอด ไม่ขัดแย้งสิแปลก
การเมืองประชาธิปไตยมันก็ต้องขัดแย้งอยู่แล้วมันไม่เห็นมันเห็นไม่เหมือนกันน่ะ
จะให้ซ้ายหันขวาหันไม่มีแตกแถวเลยอันนั้นมันเผด็จการครับ
และวิธีการจัดการปัญหาความขัดแย้งมันไม่ได้ยากเย็นอะไร
เขาก็หาทางออกกันได้ทั่วโลก มีวิธีที่ไม่จำเป็นต้องฆ่ากันตั้งเยอะตั้งแยะ
ทหารไม่จำเป็นต้องออกมาสักนิด ธรรมชาติมัน มันต้องขัดแย้งอยู่แล้ว
ท่านยังแค่นี้ยังไม่เข้าใจจริงๆเหรอการเมืองแบบ เอ่อเผด็จการแบบนั้นท่านชอบจริงๆเหรอ
ประชาธิปไตยไทยๆนะครับสามัญสำนึกเราถูกทำลายไปหมด
ประชาชนไม่รู้ว่าอะไรทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง
อะไรผิดอะไรถูกแบบไหนชอบอย่างไหนเรียกว่าดี
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครกล้าทำอะไรครับ
ตรรกะเพี้ยนเต็มไปหมดนายกไม่ได้มาจากเจ้าหน้าที่รัฐ
อีกนิดนึงครับท่านประธานการถวายสัตย์ตามรัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องของประชาชน
นาฬิกาเป็นของคนตาย เฮโรอีนมันเป็นแป้ง
ไวน์ก็กลายเป็นน้ำผลไม้ รถเครื่องเสียงในประเทศนี้
มีโอกาสล้มล้างการปกครองมากกว่ารถถังซะอีก
ข้ออ้างทั้งหลายเหล่านี้มันก็มีไว้เพื่อรักษาผลประโยชน์ของตัวเองแค่นั้นแหละครับ
ท่านไม่ได้รักชาติหรอกท่านรักตัวเอง
ว่าให้โอกาสประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าของประเทศนี้ร่วมกับเขาได้ไหม
แค่นั้นเองเรื่องของวันนี้ที่เราคุยกัน
ส่วนในฐานะที่ผมจะต้องมาทำงานการเมืองต่อจากท่าน

ผมขอให้ท่านรักชาติให้ได้สักครึ่งหนึ่งของอานนท์นำพา
รักประชาชนให้ได้สักครึ่งหนึ่งของผลิตชีวรักษ์